พนักงานสอบสวนเคยมีกล้องวงจรปิดตรงนี้ใช่ไหมฮะที่อยู่ในมือคุณชัยวัฒน์ใช่ไหมครับ
ครับนี่ครับ กล้องหน้ารถไม่ใช่กล้องวงจรปิดกล้องหน้ารถคุณแตงโม มีอยู่แล้ว มีมี
ผมขออนุญาตอ้างอิงแล้วก็ย้อนถึงไปหน่อยกันแล้วกันนะครับ
เพราะว่าเมื่อวานทนายเดชากิติวิทยานันท์ท่านก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้
ทนายเดชาเคยเป็นทนายในคดีนี้เคยเป็นทนายของคุณแม่
ทนายเดชาบอกว่าไอ้กล้องหน้ารถตรงนี้เนี่ย
ตำรวจเนี่ยได้หลักฐานไปตั้งแต่แรกอยู่แล้วแล้วก็เปิดดูแล้ว
มันมีแต่ภาพไม่มีเสียงเป็นภาพที่แบบรถก็ขับมุ่งหน้าไปหลังจากเกิดเหตุ
ซึ่งตรงนี้เนี่ย ทางคุณชัยวัฒน์ กับทีมทนายความบอกไปขอ มาจากพนักงานสอบสวน
แล้วไปทำยังไงต่อถึงบอกว่าเป็นหลักฐานใหม่
ตรงนี้แหละครับเป็นจุดที่สามารถที่จะทำให้เรามีความมั่นใจว่าเราจะยื่นคำร้องเข้าเป็นขอจดร่วมใหม่ อืม
เนื่องจากเราได้ถอดมาแล้วหลังจากที่ปณีประนอมกับจำเลยที่สองที่สาม
นี่คือกล้องของรถที่วันนั้นคุณกติกขับมาตอนเย็นยี่สิบสี่กุมภาพันธ์แล้วพาคุณแตงโมมาที่อู่จอดเรือใช่ไหม
วันที่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สองปีที่ แล้วนะฮะ เราได้กู้ข้อมูลมานะฮะ หกสี่ปีสองห้าหก
เราได้ดำเนินการว่าจ้างบริษัทผู้เชี่ยวชาญนะฮะ มีเอกสารรับรองนะฮะ ครับ อืม
ให้ ตรวจสอบเรื่องนี้เป็นตั้งแต่เดือนตุลาคมแล้วนะฮะก่อนที่จะมาถึงวันนี้
เพราะไปขอตั้งแต่ตุลาคมหกห้า ใช่ครับขอมาปุ๊บเราก็ส่งเลย ครับ
เพื่อที่อยากจะทราบข้อมูลทราบความจริงมันเป็นเทคนิคของวิธีการสืบสวน
หาพยานหลักฐานใหม่ แล้วแล้วพอไปกู้เขากู้ขึ้นมาได้ใช่ไหมครับ กู้ขึ้นมาได้ครับ
แล้วเจออะไรบ้างได้อะไรบ้างยังไง ผมกราบเรียนท่านประชาชนแล้วก็ ผู้ที่ให้ความสนใจนะครับ ครับ
ก็จะขออนุญาตไว้เป็นความลับทางคดีเพราะว่าเรายังไม่สามารถที่จะเปิดในรายการนี้ได้
ก็ขอให้เป็นเรื่องที่เราจะต้องนำพยานหลักฐานชิ้นนี้เข้าสู่สำนวน
เพื่อที่จะสำนวนใหม่ที่ท่านอายการจะมี คำสั่งฟ้องนะฮะ
ศาลท่านมีคำสั่งให้อัยการฟ้องภายใน สิบห้า วันก็คือภายในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่จะถึงนี้แล้วครับ
เป็นสำนวนคดีใหม่นะฮะเนื่องจากสำนวนคดีเก่าที่จำเลยที่หนึ่งที่สองรับสารภาพเมื่อวานเนี่ย
สำนวนนี้ศาลท่านได้สั่งจำหน่ายเป็นเบ็ดเสร็จเด็ดขาด นะไม่สามารถที่จะเรียกสำนวนมาพิจารณาใหม่ได้
แต่ว่าคุณชัยวัฒน์ คุณณัฐิพัฒน์ คุณแม่ได้ได้เห็นหมดแล้วใช่ไหมฮะว่าเขากู้ขึ้นมาแล้วเจออะไรบ้างอะไรยังไงบ้าง คุณณัฐิพัฒน์ครับ เห็นค่ะ
ได้ยินด้วย ได้ยินด้วยเหรอแสดงว่ามันไม่ได้มีแต่ภาพเลยฮะ มีเสียงพูดด้วยค่ะ
กลางคืนที่เขาขับรถไปกันเราเน้นกลางคืนใช่ไหม

ถ้ามีภาพจากกล้องวงจรปิดในในแถวแถวอู่ที่เขาจอดเรือเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ
หลังจากนั้นพอเกิดเหตุขึ้น ก็จะมีการออกมาที่กลับมาที่อู่เรืออีกครั้ง
แล้วก็ขับรถคันนี้ออกไปใช่ไหมซึ่งเดิมเนี่ยมันมีแต่ภาพไม่มีเสียง
ใช่ แต่คุณแม่บอกพอเขาไปกู้มาเนี่ย แม่ได้เห็นทั้งภาพและได้ยินเสียง
ค่ะ ผมต้องรายงานคุณแม่อยู่ตลอดเวลาครับผม แล้วก็ส่งข้อมูลให้คุณแม่ฟัง
แล้วทำไมตอนแรกเขาบอกไม่มีเสียง ตรงนี้ผมก็ไม่อาจก้าวล่วงนะครับ
มันเป็นวิธีการทำงานนะครับ การทำงานของผมนี่ก็จะใช้สามเทคนิคที่พูดไว้นะฮะ
ด้านกฎหมายเทคนิคการสืบสวนแล้วก็เทคนิคในด้านการนิติสัมพันธ์
กับบุคคลที่มีส่วนร่วมในคดี ตามรายงานข่าวที่เขาออกบอกบอกมาคุณ
คุณแม่ครับคุณชัยวัด จริงไหมที่ว่ามีการไปลบข้อมูล
ขออนุญาตคุณนิติพัฒน์ครับ ครับจริงครับ
ตรงนี้มีการลบข้อมูลนะครับ
ซึ่งตรงนี้มีการเริ่มบันทึกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว
ซึ่งไอตัวข้อมูลที่ไปกู้มาเนี่ยมันมีบันทึกยาวตั้งแต่ปี หกสี่
ยาวมาจนถึง วันเกิดเหตุ
แต่ว่ามันมีการลบระหว่างคืนนั้นออกไป
แล้วในตัวภาพเนี่ยครับก่อนวันเกิดเหตุ
ก็มีภาพตามปกติทุกอย่างมีเวลาบอกชัดเจน
แต่ช่วงเวลาหลังจากนั้นไปเนี่ยมันมีช่วงที่ถูกตัดออกไป
อันนี้เดี๋ยวจะ ให้ทางคุณอุ๋ยดูครับ
คุณคุณนัทธิพัฒน์กำลังจะบอกเราว่า
ถ้าเกิดว่าภาพมันจะหายไป
หรือจะมีแต่ภาพแล้วไม่มีเสียงเนี่ย
มันก็ควรเป็นตั้งแต่ยี่สิบสามกุมภาอะไรเนี่ยย้อนไปจนถึง
เก่าสุดคือเก่าสุดคือปีสองพัน

ไม่ใช่ว่ามาหายวันเดียวคือ ใช่ ยี่สิบสี่กุมภา
มันหายแค่วันนั้นในช่วงเวลาที่เกิดเหตุ
หายหายทั้งวันหรือหายแค่ช่วงเวลาที่เกิดเหตุ

ช่วงช่วงหมายถึงช่วงไหนครับ

ช่วงไหนนะแม่ช่วงไหนนะ ทั้งคืนที่ขับรถกลับ

ใช่ครับ อ๋อเหรอ ขับรถกลับไงคะ
แม่ได้ยินแล้วมันมันเป็นลักษณะยังไงอะ
พอเปิดเผยได้ไหมคือยังไงใคร

ดูได้ใช่ไหมฮะอันนี้ดูได้นะ อันนี้ดูได้อันนี้ดูได้ อันนี้เป็นไทม์ เป็นไทม์ไลน์นะ

เปิดเปิดให้พี่น้องดูพี่น้อง ครับ ตัวนี้ครับ
แล้วให้ดูภาพเคลื่อนไหวไม่ได้เหรอฮะ ตรงนี้ผมอาจจะขอสงวน แต่ว่า แต่ว่าผมจะอนุญาตผมจะอนุญาตให้คุณ ต้องต้อง จริงครับ
ดูอ่าฮะดูเป็นการส่วนตัวนะฮะ อันนี้เหรอ

ไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าก็กล้องหน้ารถอะ ใช่

อันนี้คือตอนที่รถคันนี้ขับ
เดินทางกลับบ้านคุณแตงโมหลังจากเกิดเหตุ ครับ

ขอขออนุญาตคุณแม่พูดว่าเสียงใครเป็น

เป็นจำเลยในตรงนี้ไหม

ก็คือมีการพูดคุยกันระหว่างทาง
กันระหว่างทางที่เขาขับรถกลับกัน

คนนี้คุยกัน คุยเรื่องบน คุยเรื่องบนเรือ ใช่
เรื่อง บนเรือตอนณตอนนั้นอยู่บนรถเรือ
สถานการณ์คุณแม่ก็จำไม่ค่อยได้นะคะแต่

เป็นในหนึ่ง ให้ให้เป็นเรื่องของขบวนพิจารณาสืบพยานครับ
เราจะนำเสนอให้ศาล ให้เข้าศาลดีกว่าค่ะ คุยกันยาวไหมคุณแม่ตั้งแต่ขึ้นรถจนถึงบ้านเลย ยาวค่ะ
เพราะว่าตัวนี้ก็บันทึกว่ายาว
ผมเข้าใจว่าอาจจะเล่ารายละเอียดไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปสู้กันในชั้นศาลอะไรต่อแต่
แต่แม่ได้ฟังแล้วเป็นยังไง ได้ฟังแล้วก็
แล้วก็คุยกับคุณคุณโบเนอะที่ขับรถไปส่ง
อ่าก็เราก็ไม่อาจก้าวล่วงนะฮะก็เป็นเสียงสองคนแล้วกันครับ สองคน

แล้วไงมันทำให้มันทำให้รู้ชัดเห็นชัดหรือว่าว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้เหรอคุณแม่หรือยัง
ใช่ค่ะมันก็ชัดเจนว่า เขาก็เล่าไงว่าเกิดอะไรขึ้นในเรือ
มันเป็นช่วงเกิดเหตุใหม่ๆนะฮะก็มีความ เขาเรียกว่าอาจจะพลั้งเผลอพูดหรืออาจจะมีการ พูดข้อเท็จจริงนะฮะ ผม
ผมก็ไม่อาจก้าวล่วงนะครับ แต่ว่าสามารถที่จะบ่งบอกได้คุณคุณโมอยู่จุดไหนคุณแม่ทราบ ไหมฮะ ตอน นั้นนะฮะ ใช่ ใช่ ใช่
หัวเรือค่ะ ช่วงที่เกิดก่อนเกิดเหตุนะคะใช่ไหม
คุณแม่ก็ขออนุญาต เข้าลึกรายละเอียดครับ
ขอนิดนึง เขาอยู่กันหัวเรือหมดทุกคน
ไม่ได้อยู่ท้ายเรืออย่างที่ อย่างที่เป็นข่าวเลยครับ อย่างที่เป็นข่าว

ไม่มีใครไป อะไรนะ ปัสสาวะ

เดี๋ยวมันจะก้าวลึกเดี๋ยวจะลึกไปฮะจะมีผลต่อรูปคดี